มาดูประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการค้ามะพร้าว อืม
ส่งออกมะพร้าวจากประเทศไทยตอนนี้หลายห้างนะคะ
ในประเทศอังกฤษค่ะขอให้ผู้บริโภคหลีกเลี่ยงการซื้อผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะพร้าว
แล้วนำเข้าจากประเทศไทยด้วยเหตุผลที่เขาบอกว่า
ประเทศไทยทารุณกรรมลิงด้วยการใช้ให้ลิงขึ้นไปเก็บมะพร้าว
และการเลี้ยงดูลิงที่เอาไปใช้เก็บมะพร้าวเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงดูแบบทารุณกรรมมาก
แล้วเขามีคลิปด้วยนะที่คุณผู้ชมเห็นไปพร้อมกันเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นคลิปที่เป็นคลิปการเลี้ยงลิงในประเทศไทยเผยแพร่โดยองค์กรพิทักษ์สัตว์หรือ
มีการล่ามกับเสาใส่กรงบ้างอะไรบ้าง เห็นไหมเขามีเชือกล่ามคอตลอดเวลา
เขาบอกว่านี่มันเป็นการทารุณกรรมลิงค่ะ
เขาบอกว่าลิงนับไม่ถ้วนเลยถูกจับขังและทรมานในประเทศไทย
เพื่อใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมมะพร้าว
เขาเผยแพร่คลิปนี้ออกไปก็แน่นอนค่ะมีคนเข้าไปดูทั่วโลกเลย
แล้วเขาก็บอกว่าอุตสาหกรรมจากมะพร้าว
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็เป็นกะทิน้ำมันมะพร้าวโยเกิร์ตมะพร้าว
จากนี้เขาระบุว่าลิงถูกล่ามไม่ต่างจากธาตุ
เลี้ยงแบบผิดธรรมชาติถูกแยกออกจากฝูงตามธรรมชาติ
โดยถูกเลี้ยงเพื่อให้เหมือนเครื่องจักรเก็บมะพร้าว
ถือเป็นด้านมืดของอุตสาหกรรมมะพร้าวในไทย
แล้วก็ทิ้งท้ายคลิปนะคะบอกว่าร่วมกันสิ
ร่วมกันบอยคอร์ดสินค้าที่มีส่วนผสมของมะพร้าวจากไทย

มีผู้คนส่วนหนึ่งแสดงความคิดเห็นใต้คลิปที่ถูกเผยแพร่ตั้งคำถามว่า
ข้อมูลดังกล่าวเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใด
มาที่อุตสาหกรรมมะพร้าวในประเทศไทย อันนั้นสิ
มีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวเนี่ยเขาบอกว่ามันส่งผลเหมือนกันนะ
ส่งผลให้ห้างหลายแห่งทั่วโลก
บอยคอร์ดสินค้าแปรรูปจากมะพร้าวไทยโดยเฉพาะที่อังกฤษ
เขาบอกว่าเวทโรสเทสโกและมอริสัน
ถึงขั้นจะเตรียมยุติขายกะทิยี่ห้อดังจากไทยอะ อืม
ซึ่งบางส่วนนำรายได้ของนายขออภัยนะคะ
นำรายชื่อของกะทิไทยออกจากรายการขายสินค้าในห้างเขาแล้วด้วย

นอกจากนี้ในเว็บไซต์ขององค์กรนะคะก็คือพีต้าเนี่ยเขาทิ้งท้ายด้วย
ผู้บริโภคทั้งหลายหลีกเลี่ยงหน่อยนะหลีกเลี่ยงการซื้อมะพร้าวจากไทย
และมันมีและนะสิและหันไปอุดหนุนมะพร้าวแปรรูปจากประเทศอื่นสิ
ไหนล่ะ บราซิล อินเดีย และฟิลิปปินส์
มันเป็นคำถามว่าทำไมต้องเจาะจงจะบอยคอร์ดแค่ของไทย

แล้วทำไมถึงต้องมีข้อแนะนำทิ้งท้ายว่าไปซื้อที่ประเทศอื่นสิ

มี hidden agenda หรือเปล่านะคะก็น่าสังเกตนะ
เรื่องใหญ่นะครับยังไงทางการไทยต้องรีบชี้แจง
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบหนักไปมากขึ้นกว่านี้นะฮะ